วิเคราะห์เขาวิเคราะห์กันหน่อยอาจารย์สุภาพค่ะ
ครับตัวเลขที่ขึ้นบนจอคือตัวเลขที่เราเชื่อมข้อมูลมาจากกกต.

สถานีโทรทัศน์แต่ละช่องเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปทำอย่างอื่นเลย
ลิงก์ข้อมูลอย่างเดียวมากับกกต.
ฉะนั้นตัวเลขที่เราได้เห็นคือตัวเลขที่เชื่อมจากกรกต.
อันที่สองฮะทั้งทั้งสองท่านฮะ เมื่อกี้ ที่คุณจตุพรออกมาพูด

ผมเข้าใจว่าคนก็อาจจะมีหลายส่วนที่เริ่มจะจะตั้งคำถามในใจว่าใช่ หรือเปล่า ค่ะ

ที่ไม่มีคล้ายกับว่าเหมือน คุณจะนับยังไงกันก็ได้อันนี้จะเป็นประเด็นไหมอาจารย์ ไม่มี คนกลาง

คือในโลกสื่อมีเดียเนี่ย ผมผมผมก็คิดว่ามันก็จะมีประเด็นข้อสงสัยได้อืมอืม
แต่ว่าโลกในยุคปัจจุบันเนี่ยคนถือกล้องเข้าไปแล้วมอง
ผมคิดว่าถ้าเราจับตาดูโดยทั่วไปถ้า สมมุติว่าจะต้องมีอะไรที่มัน
ไม่ไม่ไม่สุจริตเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็น่าน่าน่าเป็นห่วงถ้าเกิดขึ้นจริงๆนะฮะ
กิดขึ้นอย่างนั้น ครับ คนคิดคนคิด จะทำนี่อันตรายมากครับ โดยส่วนตัวนะ โดย
ถูกโดยส่วนตัวอาจารย์เห็นตัวเลขนี้ อาจารย์เห็นตัวเลขนี้แปลกใจไหม แปลก
แปลกใจอาจารย์อันนี้พูดแบบส่วนตัวเลยในเชิงสังคมวิทยา
ผมคิดว่ามันสูสีหรือไม่ก็มันไม่ต่างกันมากกว่า ห้า เปอร์เซ็นต์ อืม
แต่นี่มัน สามสิบ กับ จะ หกสิบ เนี่ยมันมันค่อนข้างจะเยอะมาก
แล้วแนวโน้มมันก็จะเป็นอย่างนั้นด้วย ครับ อาจารย์สมชัยนั่งดูตัวเลขแล้วเนี่ย
อาจารย์สมชัยนั่งดูตัวเลขแล้ว ตอบตัวเองไหม
ว่ามันมันมันอะไรมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันห่างกันขนาดนี้
ผมไม่แปลกใจครับ ข้อแรกที่ผมแปลกใจคือคุยกับเพื่อน ไม่แปลกใจเหรอ
รายแรก เขาว่าจะมีคนมาน้อยกว่าคราวที่แล้ว อืม อืม
ผมก็เคยบอกกับคนบอกคราวนี้จะมาก แต่ไม่ใช่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รัฐบาลต้องการ
จะอยู่ระหว่าง คราวที่แล้วมัน
ห้าเจ็ด นะครับแต่ไม่ใช่แปดสิบ
ทำไมฮะที่ผมคิดอย่างนั้น หลายคนก็บอกเฮ้ย
ผมคิดว่าครั้งนี้เป็นการรณรงค์ที่มากที่สุด
ข่าวหนังสือพิมพ์นะฮะด้านฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
ทั้งวันเลยจะมีเรื่องของคุณจตุพรออกมาพูดคุณอภิสิทธิ์ออกมาพูด
เอามาเปรียบเทียบระหว่างคุณอภิษฎกับทางด้านเพื่อไทยคล้ายๆกันเลย
คนเหล่านี้อ่านหนังสือพิมพ์ คนนั้นมี
เพราะพอออกมาเป็นแบบนี้ปั๊บผมก็เชื่อว่าการรณรงค์อันนี้
ยิ่งรัฐบาลออกมาตรงนี้ด้วย
ผมจะแปลกใจสิครับถ้าคนมาน้อย อันนี้อันแรกนะครับ
เพราะว่าอาจจะมาน้อยเพราะอะไรถ้าเป็นสมัยก่อนนะฮะอาจจะมาน้อยเพราะอะไร
มันไม่ใช่เลือกตัวแทนพอผู้แทนปั๊บมันให้คุณออกมา
แต่คราวนี้ผมคิดว่าที่มันลนลงแล้วมันได้ขึ้นมา
คนกำลังตั้งคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นอนาคตของประเทศไทยอยู่ตรงนี้
เพราะฉะนั้นผมไม่แปลกใจเพียงแต่ว่าผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดนะ
คราวที่แล้วรณรงค์ไม่มากถึงขนาดนี้นะครับห้าสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นผมไม่แปลกใจ
ทีนี้ตัวเลขอันเนี้ยเนี่ยที่บอกว่าขึ้นมาตรงเนี้ยผมก็คิดว่า ขึ้นมาสูงนะฮะเท่าหนึ่ง
อาจจะมากกว่าที่ผมคิดเอาไว้แต่ผมคิดว่าแต่ปัญหาที่อยู่ที่ตรงนี้คือว่า
หรือดีไม่ดีไม่คือไม่แสดงออก
จริงไม่จริงครับเมืองไทยเมื่อประมาณสักการเลือกตั้งคราวที่แล้ว
เพราะฉะนั้นพวกนี้บางคนนะฮะอาจจะเรียกว่าพวกที่บอกว่าไม่เห็นด้วย
พวกนี้อาจจะเป็นคนที่มีแนวคิดบอกตรง
หรือดีไม่ดีนะฮะทั้งที่อาจจะไปบอกเห็นด้วย
แต่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันบอกว่าเห็นด้วยปั๊บจะถูกว่าว่าอะไร
ที่ผมคิดมากกว่าที่ผมคาดไว้
แต่ผมคาดไว้น่าจะมาทางที่รับมากกว่าที่ไม่รับ
เราจะสนทนาอยู่บนพื้นฐานว่าขณะนี้ รับ ครับ ครับ ครับ

ควรจะอะไรจะใช้คำว่าสำนึกยังไงก็ได้
กับตัวเลขนี้ เพราะว่าพลังเงียบออกมา

ก่อนนี้ยังคิดว่า ไม่รับด้วย ซ้ำไป ครับ ครับ ครับ

แต่เมื่อพลังเงียบออกมาอย่างนี้ ครับ
ภาคการเมืองควรจะต้องคิดยังไง
คือในเชิงผมนักวิชาการพูดตรงๆก็คือว่า

ก็คือไม่อิงกับการเมืองไปแล้ว
อิงว่าต้องการความชอบทำ
ต้องการนักการเมืองที่
ใสบริสุทธิ์เลยตามที่ร่างมานะฮะ

ที่ที่เลือก ดูคำถามพ่วงเนี่ยเอา ถ้าดูจากคำถามพ่วง

อันนี้เป็นคำถามพวกนี้ก็ยังยังมีมีอะไรที่

ตรงเราปรับนักการเมืองเองปรับตัวได้ผมไม่ค่อยห่วงอะ
แต่แต่ผมห่วงความรู้สึกของ
ของว่ามันจะปลองดองกันต่อไปไหม

ท่านกรทต้องทำงานต่อ

ต้องไม่ฮึกเหิมในการไปเขียนกฎหมายลูกซะรุนแรง

เพราะว่าถ้าชนะแล้วอย่างชนะถล่มทลายอย่างนี้

ทัศนคติที่ที่เอาเต็มที่อีกเลย

ถ้าไม่ประนีประนอมกันเนี่ย
แนวโน้มมันในเชิงสังคมวิทยานะฮะมันจะ

ฉะนั้นฝ่ายกุมอำนาจอย่าเพิ่งย่ามใจอย่าเพิ่งย่ามใจ

อาจารย์สมชายได้ยินด้วยกันนะ

อันนี้เขาพูดมานานแล้วว่า ไอ้ ฮะ
เด็ดดอกไม้สะเทือนเหนือดวงดาวนะฮะ คืออย่าให้ ฮะ
คนมีความรู้สึกมันมันมันไปแบบ

แล้วมันไปปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นกลายเป็น

เก้า ไม่รับ สามสิบ

เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูขอดูอีกทีนะ

อันนี้ตัวเลขตัวเลข

เอาง่ายนะ กลางเนี่ยรับ มาแล้ว

อีสานรับแค่สี่สิบแปดไม่รับห้าสิบ

มีนัยยะทางการเมืองนับไปแล้ว

เอาละตอนนี้เราตั้งสมมุติฐานบนตัวเลขว่า

คิดยังไงในที่นี้หมายถึงว่า

ก่อนหน้านี้การเมืองยังหลงคิดว่า

ผมคิดว่านี่เป็นการบอกอันหนึ่งว่า
โอเค อย่างน้อยที่สุดนะฮะ

ที่ทอดยาวไปสู่อนาคต

อยากเลือกตั้งอยากได้รัฐมนูล คือต้องต้อง

ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเศรษฐกิจเป็นครั้งแรกที่มี

ปี เพราะฉะนั้นก็ส่วนหนึ่งต้องการเห็น
ภาพว่าตัวเศรษฐกิจมีความต่อเนื่อง

ถ้ามันมีการรับนะฮะในรัฐมนุนฉบับนี้

ปิดช่องว่างบางอย่างจากระบบการเลือกตั้ง

โอกาสที่พักใดพักหนึ่งจะมีเสียงข้างมาก

ผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ยากมาก ยากมาก

วิธีการ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้โอกาส
ก็จะปิดอดีตที่มันแสนเจ็บปวด

ถ้าคุณมีเสียงข้างมากแล้วถ้าคุณใช้ไม่ดีนะ

เพราะฉะนั้นสำหรับคนเส้นทางอันนี้คือ
อันที่สอง เส้นทางอันที่สาม

คุณเขียนรัฐมนุนฉบับไหนไม่มีทางปลองดอง

มันเกิดขึ้นมาตูมโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ

ความหมายก็คือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจนทั้ง
มีดุลยภาพผ่านมาเป็นล้านปี
เพียงแต่แมลงกลางปีกนิดหนึ่ง
ดุลยภาพเสียทันทีเลย อันนี้เขา

จัดระเบียบนะที่รับอันนี้คือจัดระเบียบตามที่รัฐมนุนต้องการ
เพราะเพียงแต่ว่าจะลดลงไปได้มาก

แรกมีทางเป็นไปได้ไหมรัฐมนุนฉบับนี้
ที่อาจารย์ตั้งประเด็นขึ้นมาว่าเอาละเมื่อชนะแล้วอย่าย่ามใจ
อย่าไปเขียนกฎหมายลูกอีกหลายฉบับในช่วงไม่กี่เดือนจากนี้ไปเนี่ย
เพื่อมาเล่นงานการเมืองหนักเกินไปเนี่ย
อะไรบ้างที่อาจารยกตัวอย่างว่าไม่ควรจะให้มันเกินไป
คือคือคืออย่างนี้อาจารย์ฮะ ผมผมเริ่มว่าเวลาเขียนเขียนกฎหมายลูกเนี่ย
คือ คือถ้าจะเขียนให้ให้เหมาะสมเนี่ยผมว่าต้องต้องฟังเสียงเสียงฝ่ายทิศทางการเมืองบ้าง
อันนี้อันนี้เรื่องการเมืองนะฮะ คือคือต้องฟังเสียงที่ทางการเมืองว่า ฮะครับ
เขาเขายังไงพอให้เขามีที่เดินที่ยืนไอ้เรื่องตอนนี้มันมันถ้ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย
รัฐมนต์ฉบับนี้ไปได้เนี่ยผมคิดว่ามันลัดลึงมากแล้ว
ปราบโกงอะไรมากมายเนี่ยนะฮะนั้นผมคิดว่าต้องประนีประนอม
ต้องฟังเสียงประมาณสัก เจ็ดแปด ล้านที่ไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้บ้างเหมือนกันนะครับ
ผมยังติดใจเรื่องของที่มานายกรัฐมนตรี ซึ่งซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
เราเราไม่ใช่ฟังเสียงในบ้านเราอย่างเดียวนะฮะอาจารย์เราคงต้องฟังเสียงนอกโลกนอกนอกประเทศด้วยนะครับ
ก็คือว่าอาเซียนเขาเป็นยังไง การปกครองเขาเป็นยังไง แล้วก็นอกโลกเขาเป็นยังไง
แต่ว่าครั้งเนี้ยผมผมคิดว่าสิ่งที่ประชาชนถ้า silent minority มาอย่างเงี้ยนะ majority มาอย่างเงี้ย
ผมมีความรู้สึกว่าประชาชนเริ่มยอมเริ่มยอมรับบทบาทของรัฐบาล
อันนี้ผมในความเห็นส่วนตัวในเชิงของเริ่มรับแล้วว่าอย่างนี้ทรงนี้ไปได้
ได้มายังไงก็ตามไปได้เพราะว่าตั้งใจอะไรยังไงจะท่านนายกท่านจะรุนแรงอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร
คนเริ่มยอมรับในเรื่องนี้ แปลว่าผลงานรัฐบาลในช่วงหลัง
เรื่องการทวงคืนผืนป่า เรื่อง จัดระเบียบสังคม เรื่องการเอาจริงเอา จัง กับการ อ่า อ่า ได้ใจ ฮะ อ่า ครับครับ
ผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของคนชั้นกลางที่รู้สึกว่ารับไปซะเถอะจะได้มีรัฐธรรมนูญเส้นทางการเดิน อืม
อาจารย์สมชายฮะในเชิงเศรษฐกิจ ตอนนี้ถ้าผลออกมาเป็นอย่างนี้
ก็แปลว่านำเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง
ฉะนั้นคนที่เป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องส่งออก เรื่องการบอยคอต
เรื่องการไม่เห็นด้วยจากซีกประชาธิปไตยที่ไม่ซื้อสินค้าไทย
มันจะมี มันจะมีแรงเหวี่ยงให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นเร็วไหม
ต้องแยกแยะระหว่างสิ่งที่เราต้อง

อธิบายง่ายๆครับเราแบ่งคนออกมาเป็นสองกลุ่มนะฮะ
นักลงทุนที่มาซื้อหุ้น กับนักลงทุนโดยตรง
เพราะฉะนั้นสมมติว่ามันผ่านตอนนี้เราสมมุตินะฮะมันผ่านจะมีผลกระทบระยะสั้น
หุ้นอาจจะดีดตัวขึ้นจิตวิทยา ครับ
อันที่สองดีไม่ดีนะครับขึ้นไปปั๊บอาจจะลง

เพราะถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจพูดไปแล้ว
เพราะจะไปแปลกใจอาจจะขึ้นวันหนึ่งแล้วตก

เศรษฐกิจตัวนี้เขาบอกว่าการเมืองนะฮะจะผ่านไม่ผ่าน
ถ้าตราบใดที่การขาดเสถียรภาพในทางการเมือง
ไม่กระทบกับเสถียรภาพของเศรษฐกิจนโยบาย
ในกรณีผลกระทบแม้กระทั่งไม่ผ่านนะครับ

หรือทำตามรถไม่ได้ทำตามรถแมพ
แต่ว่ายังมีเสถียรภาพในการคุมเกมอยู่
นโยบายที่เขียนเอาไว้ยังคงอยู่

ตัวนี้เพียงแต่บอกว่าทำให้จิตวิทยาของคนโดยทั่วไป
มีความรู้สึกสำหรับคนที่อยากทำงานต่อโล่งไปนิดนึง
มีการกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่ต้องการไหม
โดยเฉพาะพวกสาธารณูปโภคพื้นฐานอยู่หนึ่ง
เศรษฐกิจเมืองนอกเศรษฐกิจที่คาดว่า
อัตราการเติบโตของโลก สามจุดหนึ่ง จะต่ำลงไปนะ
ตัวนี้จะเป็นตัวอธิบายมากกว่าครับมากกว่า

บางครั้งคุณไม่มีความเชื่อมั่นทางการเมือง
แต่ขณะเดียวกันคุณก็มาลงทุน
เพราะมองในใจการความไม่เชื่อมั่นการเมือง

เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ต้องแยกแยะระหว่าง

กับพฤติกรรมที่ออกมาในทางความเป็นจริง

ราธิวาส ตรังเนี่ย ที่ที่ถามหาอยู่เมื่อกี้ ตัวเลขขณะนี้คำถามที่หนึ่งเนี่ยรับรัฐ
รับรัฐมนูลแต่ไม่รับคำถามพ่วงคือไม่รับที่จะให้สวมามีส่วนเลือกนายก

เอาละครับตอนนี้ก็เรื่องของครูบาอาจารย์ทั้งสองท่านก็จะจบตรงนี้

ตรังนะฮะกำลังบอกสื่อความหมาย ว่า
คนตรังนะฮะรักคุณสุเทพมากขึ้นแต่ยังรักคุณชวนมากกว่าคุณสุเทพ
เอาล่ะขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเพราะว่าเดี๋ยวพอพักแล้วเบรกหน้า
ยังมีทีมวิเคราะห์อีกทีมหนึ่งนะฮะคุณจอมขวัญ
ทีมที่มีรายการทุกวันศุกร์ผู้อาวุโสจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ สามสี่ ท่าน
จะมานั่งอยู่กับผมนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ขอบคุณท่านอาจารย์สมชัยฮะขอบคุณอาจารย์ชลวิทย์ครับ
ครับเชิญอาจารย์จอมขวัญคุณธีรวัตรครับ ขอบคุณ